แกรมสำคัญครับในช่วงต้นปีนักเตะทีมชาติไทยไม่ได้หยุดพักปีใหม่นะครับ
ผมทรงใหม่ของชนะทิพย์นะครับก็ทำสีผมก่อนไปเลยครับ
ความมั่นใจมีแน่นอนกับการได้นักเตะตัวหลักที่เล่นอยู่ในลีกของญี่ปุ่น
กลับมาไม่ว่าจะขัดกวินธรรมสัจจานันท์ที่บาดเจ็บและต้องถอนตัวออกไปก็ตาม
การฝึกซ้อมครับเกิดขึ้นในช่วงสองทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ
คริสทูนะครับท่ามกลางอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสก็กำลังดีแหละครับ
การซ้อมเน้นไปที่การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างของที่นี่
แล้วก็ใช้เวลาซ้อมประมาณสองชั่วโมง
ที่วันนี้ทีมชาติไทยนั้นจะลงซ้อมเป็นครั้งที่สองในช่วงเวลาเที่ยงครึ่ง
ลุ้นเชียร์กันได้ครับทีมไทยจะแข่งขัน

หมายเราคือหลุดรอบแรกไปให้ได้
รอบแรกเปิดสนามเจอกับอินเดียนะครับหกมกราคมสองทุ่มครึ่ง
ที่สองเจอกับบาเรนสิบมกราคมนะครับหกโมงเย็น

ตามเวลาไทยหมดก็อย่าลืมลุ้นเชียร์กันได้ครับ